ตอนนี้อย่างที่บอกกันว่าวันนี้เขามีกำหนดการ
นัดหมายกันว่าจะมีการเดินทางไปยื่นหนังสือที่สถานทูตเยอรมนีนะคะเขานัดรวมตัวกันที่บริเวณแยก
กสามย่านก็คือแถวๆวัดหัวลำโพงให้คุณผู้ชมลองดูเส้นทางก่อนละกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสี่โมงละเดี๋ยวอีกเดี๋ยวจะต้องใกล้ใกล้ใกล้กับเวลาที่เขานัดรวมตัวที่จะเดินเท้าจากแยกสามย่าน
ไปที่เนี่ยค่ะ สถานเอกอัครราชทูตเยอรมนีเผื่อใครต้องใช้เส้นทางเนาะ ก็ต้องดูเส้นทางหลีกลงหลีกเลี่ยงกันหน่อยนี่ค่ะ ตามนี้เลย อ่า
คุณผู้ชมจากแยกสามย่านเนี่ยตรงนั้นเนี่ยก็จะมีสามย่านมิตรทาวน์
จามจุรีสแควร์แล้วก็วัดหัวลำโพง

เขาบอกเขาจะเดินเท้าเนี่ยตามเส้นทางนี้เลย

ที่สถานเอกอัครราชทูตเยอรมนี

เส้นทางนี้เอาจริงถ้าเป็นช่วงเวลาปกติ
การจราจรก็ค่อนข้างหนาแน่น

ก็อยากให้กำหนดเรื่องของการเดินทางด้วย

กลับบ้านก่อนหน้านี้ แล้วด้วยเหมือนกันนะคะ ค่ะ

มีการจัดกำลังด้วยกันทั้งหมดในสี่กองร้อย

สถานทูตเยอรมันประจำประเทศไทยนะคะ

ต้องปฏิบัติตามพรบชุมนุมสาธารณะ

พลตำรวจตรีปิยะตะวิชัย

รองรับการชุมนุมที่สถานทูตเยอรมันในช่วงเย็นวันนี้
โดยบอกว่ามีการเตรียมกำลังตำรวจไว้ดูแลรักษาความปลอดภัยนะคะ
จำนวนสี่กองร้อยหรือว่าประมาณหกร้อยยี่สิบนาย
ส่วนกรณีกลุ่มคนเสื้อเหลืองและกลุ่มราษฎรอาจจะมาเผชิญหน้ากันนั้น
ตำรวจเนี่ยเป็นคนกลางในการแก้ไขปัญหาคือมีการประชาสัมพันธ์แล้วก็มีการประสานงานกับแกนนำทั้งสองฝ่ายค่ะ
บอกว่าหากหลีกเลี่ยงการประทะกันได้จะดีที่สุด
พร้อมระบุว่าตามปกติไม่อนุญาตให้ชุมนุมบริเวณสถานที่ละเอียดอ่อน
ถ้ามาชุมนุมก็ต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขต่างๆ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเว้นระยะห่างจากสถานทูตการใช้เครื่องขยายเสียง
ซึ่งฝั่งทางด้านของนายนิติกรล้ำเหลือเนี่ยนะคะหรือว่าทนายนกเขาเนี่ย
มีการแจ้งการชุมนุมตามขั้นตอนทางกฎหมายแล้วซึ่งทางเจ้าพนักงานก็ดูแลการชุมนุมสาธารณะเนี่ย
มีการแจ้งเงื่อนไขและข้อปฏิบัติแล้วนะคะว่าอะไรที่ทำได้อะไรที่ทำไม่ได้
อะไรที่ทำและผิดพรบการชุมนุมสาธารณะซึ่งหากทำผิดเงื่อนไขก็จะมีการแจ้งแก้ไข
แล้วก็ให้ยุติการชุมนุมทันทีค่ะขณะที่ฝั่งราษฎรเนี่ย
ตำรวจบอกว่ายังไม่ได้มีการแจ้งการชุมนุมนะคะ
ซึ่งหากมาชุมนุมก็จะถือว่าผิดกฎหมายทันทีค่ะ รองผบชนยังกล่าวอีกค่ะ
ว่าจะพยายามเลี่ยงเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ผู้ที่มาชุมนุมเรื่องของการกำหนดระยะการชุมนุมรวมทั้งกำหนดเงื่อนไขการห้ามใช้เครื่องขยายเสียงที่ชัดเจน
ทั้งนี้หากผู้ชุมนุมยังทำผิดกฎหมายค่ะตำรวจก็จะต้องดำเนินการตามมาตรการจากเบาเนี่ยไปหาหนัก
จะใช้ทั้งหลักนิติศาสตร์และหลักรัฐศาสตร์ควบคู่กันไปด้วยนะคะ